กับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ

ผลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามเดินเข้าไปเดินทางเข้าไปพบกับพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อไปหามรือนอกรอบในคดีการแย่งสิทธิ์ความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรี
ระหว่างนายปรีชาใคร่ครวญและร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลนะครับก่อนที่จะเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปปในฐานะพยาน

ซึ่งจากข้อมูลพบว่าพลตำรวจตรีสุทธินั้น
มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขสำนวนคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเป็นผู้ทำสำนวน
ก่อนจะมีคำสั่งโอนคดีมาให้กับกองบังคับการปราบราม
ซึ่งหากพบความผิดพนักงานสอบสวนปปจะเอาผิด
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
ฐานเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตโดยทุจริต
กับตำรวจที่มีส่วนบงการแก้ไขสำนวนคดี
ส่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีภายในวันนี้หรือไม่นั้น
ก็ยังไม่สามารถจะตอบได้ครับ